ดิฉันอยากจะแนะนำนะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรเด็ด
ร้านนี้เขาขายมากว่าสี่สิบห้าปีร้านนี้เด็ดยังไง
ตามไปที่โคราชกันจ้ะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวครัวแม่เรานะคะ
ร้านนี้พิกัดอยู่ที่ตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาศ
อำเภอท่าลาศอำเภอตำบลท่าลาศ
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาครับร้านนี้เป็นขวัญใจมหาชนก็ว่าได้
มีลูกค้าแวะเวียนมาแบบไม่ขาดสายเลย เราก็เลยขอเวลาดึงตัวแม่ค้ามาคุยกันหน่อย
เจ้าของร้านคือนางราวอาริยเดชอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะ
ป้าเราเนี่ยบอกว่ายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวไก่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อะ นับปีดูแล้ว โอ้โห สี่สิบห้า ปีมาแล้วนะ
สูตรเด็ดที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก็คือ คือ รสชาติของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยคุณดูสิสีมันข้นคลักแบบนี้เลย มีเคล็ดลับยังไงอ้าวไปฟังค่ะ
ตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ชั่วโมงครึ่งแล้วหมูก็จะนิ่มไก่ก็จะนิ่มค่ะ
แล้วมันก็จะอร่อยเราไม่ต้องไปใส่ผงชูรส ไม่ใช้ผงชูรสเลยเอาน้ำตุ๋นทำเป็นผงชูรสแทน
นี่อร่อยจากธรรมชาติแค่ตุ๋นก็ทำให้น้ำซุปอร่อยได้ไม่ต้องพึ่งผงชูรสเลย
ที่ถูกใจดิฉันมากคือราคาเพียงแค่สามสิบห้าบาท ราคาย่อมเยานะถือว่าใช้ได้เลย ถูกนะ
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นยังไงเลยนะคุณผู้ชม เอายังไงดี
ประสบความสำเร็จส่งลูกเรียนจบปริญญาโทมาถึงสามคน
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาไม่ธรรมดาจริง

ไปพิสูจน์กันว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ยละลายในปากขนาดไหน
โทรศัพท์ไปสอบถามป้าเรานะ
ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา